ดูความคืบหน้าคดีที่เด็กหญิงวัยห้าขวบที่สมุทรปราการนะครับถูกแม่แท้ๆกับพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย
จนชาวบ้านเขาได้ยินเสียง ไปเห็นแล้วทนไม่ไหวต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือเด็ก
เนี่ยฮะ หน้าตาเนี่ยตาเนี่ยบวมปูดแทบปิดอะ ร่างกายนี่ก็เต็มไปด้วยร่องรอยนะครับ
เด็กก็เล่าให้ฟังเยอะแยะกับสิ่งที่ถูกทำ

ถูกหาว่าไปขโมยของของเขา
แต่แม่กับพ่อก็ตีเบานะ

ที่สุดแล้วตัวพ่อเลี้ยงเนี่ย

ทีแรกผมบอกว่าทำแต่จริงผมไม่ได้ทำหรอก
ทีแรกก็อยากอยากจะช่วยภรรยา แต่เอาจริงแล้วเนี่ยคือตัวแม่ของเขานี่แหละทำอยู่คนเดียวเลย นะครับ
ตัวแม่ของเด็กก็เลยหนีไปนะครับวันนี้ตำรวจนำกำลังไปตรวจสอบในแคมป์พักคนงานภายในซอยเพชรหึง ยี่สิบแปด
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการใกล้ใกล้กับบ้านของหนูน้อยคนนี้
หลังจากได้รับแจ้งจากทางนายกอบตบางน้ำพึ่งบอกว่าเจอหญิงสาววัยยี่สิบสามปี
ที่เป็นแม่ของเด็กหญิงวัยห้าขวบที่ถูกทำร้ายหลบหนีมาอยู่ที่นี่
ตอนนี้มีหมายจับจากศาลจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะครับ
ในคดีร่วมกันทำร้ายร่างกายเด็ก
พ่อเลี้ยงคือนายประสิทธิ์หอยทองเป็นพ่อเลี้ยงเป็นสามีใหม่ของแม่เด็ก
เจ้าหน้าที่ไปถึงนะครับปรากฏว่าเนี่ยฮะผู้หญิงคนนี้ยังวิ่งหลบหนีเข้าไปในสวนอีก
แต่ตำรวจก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนำตัวมาสอบปากคำ
แจ้งข้อหาที่สพพระประแดงแม่ของเด็กหญิงยังยืนยันเหมือนเดิม
บอกว่าเคยตีลูกจริงแต่ไม่เคยตีแรงถึงขั้นบาดเจ็บสาหัส
ที่ตาของลูกบวมปูดจนจะปิดเนี่ยลูกตกบันไดที่บ้านยาย
แล้วไม่ได้พาไปหาหมอเพราะไม่มีเงิน ตาของลูกก็เลยแบบบวมจนปิด
ส่วนที่ต้องหนีหลังจากทีแรกไปให้ปากคำกับตำรวจ
ตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุที่ตำรวจเข้ามาช่วยเด็กนะ

กลับคำให้การจากเดิมยอมรับว่าทำทำเด็ก
อยู่ดีมาบอกว่าแม่ของเด็กเป็นฝ่ายทำอ้าว

ก็หนูคงไม่ตีอะไรขนาดนั้นหรอก
แต่ชาวบ้านแถวนั้นยืนยันว่าเห็นเราเคยทำร้ายลูก

พี่เขายินยอมว่าหนูตีจริงแต่เขาก็
ไม่เคยเห็นว่าหนูตีลูกจะเลยพี่

แต่เขาไม่เคยที่จะเอาหลักฐาน
หรือว่าถ่ายรูปที่หนูตีกระจ่างนั้นนะพี่
แต่ความสำนึกของความเป็นแม่ที่เราอยู่กับลูกเนี่ย

แต่ตีขนาดนั้นหนูก็

ไม่เหมือนมันพูดไม่ออกไงหนูก็พี่เต็มอะพี่
เอาหัวโขกกำแพงจริงไหมที่ชาวบ้านเขาบอกกันอะ
ว่าเราเอาหัวลูกโขกกำแพงเขาได้ยิน
ไม่พี่ถ้าเขาจะเอาหนูเข้าคุกจริงนะ
ทำไมเขาไม่เอาหนูเข้าตั้งแต่ที่หนูตีลูกตอนนั้น

คุณผู้ชมคือแม่แท้กับพ่อเลี้ยงเนี่ยค่ะ
ทำร้ายร่างกายลูกสาววัยห้าขวบจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากเพื่อนบ้าน
เพราะว่าเพื่อนบ้านเขาเห็นเหตุการณ์ว่าแม่ทำร้ายร่างกายลูกเป็นประจำ
แปดกรกฎาคมที่ผ่านมาเด็กร้องไห้หนักผิดปกติ
เพื่อนบ้านก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
แล้วก็นำมาสู่การออกหมายจับกลายเป็นข่าวเนี่ยค่ะ
เพราะว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงต่อเด็กผู้หญิงอายุแค่ห้าขวบเท่านั้นเอง
แล้วเด็กก็เป็นลูกแท้ด้วยนะคะ
สภาพร่างกายของเด็กนี่น่าสงสารมาก
ตาปูดบวมปิดสองข้าง
ใบหน้ามีแผลถลอกฟกช้ำปากเป็นแผล
ที่หัวก็มีแผลมีรอยฟกช้ำ
ตามหลังตามตัวรอยเขียวช้ำเป็นจ้ำ
คือแผลทั่วตัวคุณผู้ชม
คือน้องเนี่ยบอกว่าทำทั้งพ่อทั้งแม่นั่นแหละค่ะ

อะไรอย่างเงี้ยคือเด็กอะนะสงสัยจะถูกขู่มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ จากการสอบสวนนะครับตำรวจตอนนี้แจ้งข้อกล่าวหากับแม่ของเด็กคือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและกระทำการอันเป็นความรุนแรงในครอบครัว
ส่วนตัวพ่อเลี้ยงก็ถูกควบคุมตัวและแจ้งข้อหาไปก่อนหน้านี้แล้ว

หลังจากนี้ก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งคู่ต่อไป
ส่วนตัวเด็กเจ้าหน้าที่ก็ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลเรียบร้อยแล้ว